บ้านมึงที่ไหน บ้านสัตว์ไอ้ที่สาธารณะที่ถนนน่ะบ้านมึงที่ไหน บ้านมึง บ้านมึงก็อยู่ในรั้วมึง
ไม่ได้กูเอาเรื่องมึง อ่ากูแจ้งความกูเอาเรื่องมึงแน่ มึงนักเลงเหรอ เอาเรื่องอะไรกูไปแจ้งความกับร้อยเวร ทางวังตะเคียนหรือไปทางเมย รถเขาเสียหายขึ้นมาไปแจ้งความไม่เสียทรัพย์ขึ้นมาได้ มันเป็นเรื่องของไวขึ้นมา

ว่ามีผู้ข่อยเลี้ยงคนเดียว โอ้ไม่เข้าไม่สูงกับลงไปเป็นไง